กับไฟกับสารเคมีก็ต้องระวัง
อันนี้เนี่ยคนงานจุดไฟจะเผาถังเป็นถังใหญ่สองร้อยลิตรนะคะคุณผู้ชม
แล้วมันเคยใส่สารเคมีมาก่อน
บึ้มสิคะมีเด็กอยู่ด้วยนะนั่นน่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมจังหวะนี้เด็กเสื้อเหลืองนะวิ่งอยู่แถวนั้นด้วย
ไอ้หนูขยบออกมาลูก
แล้วดูค่ะคนงานเขากำลังใช้เท้าถีบถังเหมือนกับจะให้หงาย
แล้วมันบึ้มมาแบบนี้วิ่งหนีกันหมดนะคะ

นี่ยัง เห็นแล้วหวาดเสียว
อันนี้มันไม่ได้ระเบิดแล้วลามไง
กลัวเหลือเกินถ้าเกิดว่ามันลามขึ้นมาเนี่ยมันจะเรื่องใหญ่กว่านี้
และแถวนั้นน่าจะมีอะไรน้ำมงน้ำมันนะเต็มไปหมดนะ
ใช่ก็ขนาดถังนั้นมันเคยใส่สารเคมีมาก่อน
แล้วก็เขียนเอาไว้ว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้

ค่ะกำลังจุดไฟเผาถังสองร้อยลิตร

คงจะเผาสารเคมีแหละที่มันตกค้างอยู่
จังหวะที่ถีบจะให้ถังมันเอียงมันหงายขึ้นมา
แต่ถังมันระเบิดแล้วเปลวไฟมันพุ่งออกมาแบบนี้

ระวังนะทำงานกับพวกสารเคมีกับไฟอะไรแบบนี้
ค่ะโอ้อันตราย ครับ